โควิด สิบเก้า ที่ตอนนี้กลับมาพูดถึงกันอีกครั้งหนึ่ง
ก็คือเรื่องของทหารจากอียิปต์
ที่เข้ามาพักเครื่องที่สนามบินอุตภัวร์
แล้วไปเข้าพักที่โรงแรมที่ระยองไปเที่ยวห้าง

แต่ท่านผู้ชมครับเดี๋ยวดูภาพบรรยากาศที่เกาะเสม็ด
เกาะเสม็ดสถานที่ท่องเที่ยวชื่อดังเลยนะฮะ
สถานที่ท่องเที่ยวชื่อดังของจังหวัดระยอง
ปรากฏว่าวันนี้เหงาฮะค่ะ

รีสอร์ทอยู่ที่เกาะเสม็ดที่หาดทรายแก้ว
ตอนนี้ทำคุกกี้ขายแทนขายออนไลน์แทน

เพราะว่ามันเป็นเรื่องของความมั่นใจไงอืมอ่า
พอคนเอ้ามีทหารจากอียิปต์มาพักโรงแรมไปเดินห้าง

เอาเป็นว่าเขาก็พยายามเคลียร์พื้นที่
สแกนตรวจสอบคนที่ติดเชื้อไม่ติดเชื้อ

ใช่คือชาวระยองบอกเกือบจะดีอยู่แล้ว

อ้าวมาเจอเรื่องนี้เข้าไปอีก

ที่มีคนเดินทางมาเที่ยวที่เกาะเสม็ดนะฮะ
แต่ภาพวันนี้เนี่ยบรรยากาศเงียบเหงานะฮะอ่า
ก็ ท่าเรือนวลทิพย์ที่ตะบนเพจังหวัดระยองเนี่ยนะครับ

จอดนิ่งนะนิ่งมาตั้งแต่เมื่อวานจนถึงวันนี้นะครับ
เพราะไม่มีใครเดินทางข้ามฝั่งไปเกาะเสม็ดนะฮะ

ไม่มีนักท่องเที่ยวแม้แต่คนเดียว
โอ้โหนายกสมาคมท่องเที่ยวเกาะเสม็ดบอกว่า
นี่ก็เป็นผลมาจากข่าวเรื่องของทหารอียิปต์
ที่มาที่ระยองแล้วก็ติดเชื้อโควิดสิบเก้านั่นแหละ
ทำให้นักท่องเที่ยวที่ทราบข่าวเนี่ยเขายกเลิกการจองห้องพักหมดเลยทั้งในตัวเมืองระยองแล้วก็บนเกาะเสม็ดเมื่อวานวันเดียวนะ
โทรมายกเลิกไปเนี่ยอย่างน้อย หนึ่งพันสี่ร้อย ห้องนะฮะ
ผู้ประกอบการบนเกาะเสม็ดร้อยสามสิบกว่ารายเนี่ย
ทุกคนช็อกกันหมดเพราะว่าอยู่อยู่ลูกค้าเนี่ย
โทรมาขอยกเลิกห้องพักอย่างกระทันหัน
บอกว่าไม่มั่นใจว่าถ้ามาเที่ยวที่ระยอง

เขาจะต้องไปถูกกักตัวสิบสี่วันหรือเปล่า ไอ้กลัวติดเนี่ยเขาก็ไม่ได้กลัวอะไรขนาดนั้นแต่จะต้องกักตัวไหมถ้าเขามา
องแล้วกลับจากระยองไปอะไรอย่างเงี้ยนะครับ นักนายก ท่องเที่ยวของเกาะเสม็ดนะฮะ

เรื่องนี้ถือว่ารัฐบาลต้องรับผิดชอบนะครับ
ถ้าจะพูดขอโทษอย่างเดียวเนี่ยคงจะไม่พอ
ไม่อยากจะไปโทษว่าเป็นความผิดของใคร

ได้รับผลกระทบมาตั้งแต่ต้นปีแล้ว
อันนี้มันเข้ามาถึงกลางปีแล้วนะคะ
มันทำให้พวกเรานี้ได้รับผลกระทบรอบสอง

เราจะมั่นใจในกระบวนการอย่างนี้ได้ยังไง
ที่พวกเรานี่รักษามาตรการอย่างดี
นี่นะคะคือทหารอียิปต์กลับไปแล้ว
แต่ปัญหาที่ทิ้งหลงเหลือเอาไว้ในบ้านเราเนี่ยมันหนักหนาสาหัสนะคะ
คืออย่างที่บอกไปว่ามันมีสองประเด็นก็คือทหารอียิปต์
ก็คือเป็นปัญหาที่เกิดขึ้นในพื้นที่อำเภอเมืองระยอง
และปัญหาก็คือเด็กผู้หญิงวัยเก้าขวบที่เป็นลูกอุปทูตซูดาน
ก็คือในพื้นที่กรุงเทพย่านสุขุมวิท
แต่ว่าตอนนี้ปัญหามันกระจายไปเยอะนะคะ
กระจายไปหลายจังหวัดเช่นคือบางคนเข้าไประยอง
ในช่วงเวลาที่ทหารอียิปต์อยู่ช่วงนั้นพอดี

กลายเป็นว่าจังหวัดเขาก็ต้องมีมาตรการเข้มข้นมากไปอีก
คือที่ทางระยองเนี่ยนะคะทางตัวแทนผู้ประกอบธุรกิจ
และตัวแทนประชาชนจังหวัดระยองยื่นหนังสือถึงนายกรัฐมนตรีเลยนะคะ
นี่ค่ะครับบอกว่าต้องรับผิดชอบ
ต้องรับผิดชอบด้วยการลาออกนะคะ
เพราะว่าตอนนี้ชาวระยองเขาตกที่นั่งลำบาก
แล้วก็เหมือนกับว่ากลายเป็นคนที่อยู่ในระยองเนี่ย
ไปที่ไหนไม่ได้แล้วเขาไม่อยากจะให้เข้าไป

ปัญหามันเกิดขึ้นเป็นลูกโซ่แล้วก็บานปลายเยอะมากนะคะ
นักท่องเที่ยวก็ไม่มาชาวระยองก็ออกไปไหนไม่ได้เพราะว่าทุกคนคิดว่าชาวระยองเนี่ยเป็นเชื้อโรคหมดแล้วไปไหนก็จะติดโควิด ดิฉันไม่ต้องการการขอโทษผ่านทีวี คุณต้องไปขอโทษประชาชนชาวระยองที่ระยองไปมองหน้าคนระยองแล้วขอโทษแล้วมองตาดิว่าทำได้ไหม
แล้วคุณต้องออกมาทำโดยมีความเป็นรูปธรรมว่า
จะไม่รับชาวต่างชาติออกมาเข้ามาในประเทศไทย
โดยที่ไม่กักตัว สิบสี่ วันอีกไม่ว่าจะกรณีใด
ดิฉันไม่ยอมรับคำว่ายกเว้น
ชาวระยองยอมรับไม่ได้กับคำว่ายกเว้น
เพราะว่าสิ่งที่เราต้องอดทนมา
ดิฉันสี่ห้าเดือนไม่มีรายได้รายได้ศูนย์บาทนะคะ

แล้วถ้าเกิดระยองต้องล็อกดาวน์

สิ่งที่ท่านทำทุกวันนี้ท่านทำเพื่ออะไร
ท่านอายแก่ใจคนไทยไหม
ถ้าท่านทำพลาดรบกวนออกมา

แสดงความรับผิดชอบต่อคนระยองต่อประเทศไทย
ถ้าทำไม่ได้ลาออกค่ะ
อายคนไทยอายต่างประเทศ
ต่างประเทศเขาทำพลาดยังลาออกเลย
แล้วท่านเป็นผู้นำประเทศเป็นพ่อบ้านเป็นพ่อประเทศ
ถ้าท่านทำผิดลาออกค่ะประชาชน

นี่เป็นประชาชนส่วนหนึ่งนะฮะ
ที่บอกว่าเป็นตัวแทนของชาวระยองที่มายื่นหนังสือที่ศูนย์รับเรื่องราวร้องทุกข์ของทำเนียบรัฐบาลวันนี้นะครับ

ซึ่งไปเมื่อเย็นเนี่ยเดี๋ยวท่านรอชมภาพกันแล้วกันนะครับ
แต่ว่าดูที่ให้สัมภาษณ์เมื่อช่วงกลางวันก่อนนะครับ
วันนี้พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายมนตรีนะครับ
มีภารกิจไปที่อิมแพคเมืองทองธานีนะ
คือถ้าดูจากน้ำเสียงตอนให้สัมภาษณ์กับนักข่าวเนี่ย
ก็น่าจะเหนื่อยอะนะ
เพราะว่าพลเอกประยุทธ์เนี่ยถึงขั้นตัดเพาะนะ
บอกว่าช่วงนี้เหนื่อยเหลือเกินนะ

โอ้โหอยู่ดีก็โดนสายการบินอียิปต์ชน
แล้วก็ย้ำว่าเรื่องทหารอียิปต์เนี่ยเป็นเรื่องของการฝ่าฝืนกติกา

ไม่ใช่การที่รัฐบาลหรือว่าสบคไปให้สิทธิพิเศษอะไร
ขอให้เชื่อมั่นว่าจะมีการเข้มงวดต่อไป
ไม่ว่าจะเป็นคนต่างประเทศหรือว่าคนไทย
โดยเฉพาะคนที่ไปเข้าผับเข้าบาร์
นี่ฮะแต่ว่าท่านนายกก็บอกว่า
ยังไงซะในส่วนของการเสนอข่าวสารเนี่ย
เกี่ยวกับเรื่องของทหารอียิปต์

โหมกระพือข่าวเรื่องนี้ลงหน่อยได้ไหม

แล้วก็อย่าถามกันถึงแต่เรื่องการเยียวยา ท่านถามว่าผมต้องไปเยียวยาผมต้องเยียวยาใครล่ะ พ่อค้าตลาดต่างๆที่ตลาดสดที่ คนได้ไปเดินอย่างนี้ใช่ไหม หรือประชาชนที่หารายได้ไม่ได้ใช่ไหม ก็เพราะเขาตื่นตระหนกใช่ไหมล่ะ แล้ววันนี้มันเจอคนติดเชื้อหรือยัง ผมก็บอกแล้วไงผมรับผิดชอบอยู่แล้ว
คนบอกว่ารับผิดชอบยังไงความรับผิดชอบผมผมก็ต้องแก้ไขปัญหาสิ ก่อนหน้านี้มีการติดเชื้อในประเทศไทยไหม

ถ้ามันเกิดขึ้นมันก็ต้องหยุดให้ได้
แต่ก็น่าเห็นใจชาวจังหวัดระยองจริงนะคะ

อย่างที่ตัวแทนผู้ประกอบการบอกว่า
กำลังจะฟื้นอยู่แล้วกำลังจะเริ่มลืมตาอ้าปาก
หลังจากโควิดสิบเก้าก่อนหน้านี้
แล้วก็กลายเป็นมาเจอเรื่องนี้อีก
แล้วตอนนี้ไม่ใช่แค่จังหวัดระยองนะคะ
จังหวัดอื่นเขาก็ต้องเริ่มมีมาตรการที่มันเข้มข้นมากยิ่งขึ้น
เพราะว่ามีบางคนที่เดินทางไปที่จังหวัดระยอง
ห้างสรรพสินค้าที่เดียวกันกับที่ทหารอียิปต์ไปเดินเที่ยว

คือคนในจังหวัดเขาก็กังวลใจ
เพราะว่ามีสองแม่ลูกในอำเภอปากช่องเพิ่งไปเที่ยวระยอง
ช่วงวันที่แปดถึงสิบเอ็ดกรกฎาคมที่ผ่านมา

เดียวกันกับที่ทหารอียิปต์อยู่ในพื้นที่
พอกลับมาถึงบ้านอ้าวมีไข้

อีกรายเป็นผู้หญิงอยู่ในพื้นที่ตำบล

ครับ ผู้ว่าราชการจังหวัดนครราชสีมาในวิเชียรจันทรโนไทยก็เลยสั่งทีมสอบสวนโรคนะคะติดตามอาการอย่างใกล้ชิดให้กักตัวสิบสี่วันแต่ว่าทั้งสามรายนี้ยังไม่ยืนยันว่าติดโควิด สิบเก้า นะคะแต่มี
อาการเข้าข่ายแต่เนี่ยค่ะ

ผู้ว่าบอกว่าถ้ามีผู้ป่วยรายใหม่ในจังหวัด
กิจกรรมทุกอย่างจะล็อกดาวน์กันใหม่นะคะ

ที่จังหวัดตราดก็มีคุณผู้ชม

เป็นนักเรียนหญิงชั้นมหกโรงเรียนคลองใหญ่วิทยาคม
คือน้องไปเดินห้างเซ็นทรัลที่ระยอง
กรกฎาคมเนี่ยเที่ยวอยู่ระยอง
กรกฎาคมนั่งสองแถวไปเซ็นทรัลระยองแล้วอยู่ในห้างบ่ายโมงถึงห้าโมงเย็น
กลับจังหวัดตราดสิบสามไปโรงเรียน
ทางโรงเรียนเลยบอกว่างั้นไปตรวจไปตรวจอุณหภูมิก่อน
ตรวจครั้งแรก สามสิบเจ็ดจุดเจ็ด องศาเซลเซียส
ไข้ขึ้นสูงเลยส่งโรงพยาบาลวัดไข้อีกรอบ
ลดลงมาค่ะอุณหภูมิเหลือ สามสิบหกจุดแปด องศาเซลเซียส
คุณหมอก็เลยบอกว่ายังไม่เข้าข่ายเสี่ยงติดโควิดสิบเก้า ครับ
แต่เบื้องต้นให้กักตัวสิบสี่วันเพื่อรอดูอาการ
นี่ไงคะมันก็กระจายไปเป็นลูกโซ่ในลักษณะแบบนี้แหละ
ทีนี้ค่ะกลุ่มเสี่ยงคนที่สัมผัสใกล้ชิด
ทหารอียิปต์และลูกเรือสิบเอ็ดราย
มีคนขับรถตู้สี่คนพนักงานโรงแรมเจ็ดคน
ผลตรวจออกมาแล้วยืนยันว่าไม่ติดโควิด สิบเก้า นะคะ
กลุ่มเสี่ยงที่จังหวัดพิศนุโลกห้าคน
ที่เดินทางกลับจากระยองโรงพยาบาลพุทธชินราช
แจ้งผลตรวจหาเชื้อเบื้องต้นแล้วไม่ติดโควิด สิบเก้า ทั้งห้าคนนะคะ
ส่วนที่ระยองเองค่ะในแพทย์สาธารณสุขจังหวัดระยอง
สั่งกักตัวพนักงานบริษัทแห่งหนึ่งนะคะ สามสิบถึงสี่สิบ คนเลยคุณผู้ชม
เพราะว่าพนักงานบริษัทแห่งเนี้ย ไปประชุมสัมมนาในห้องประชุมของโรงแรม
กับทหารอียิปต์ที่เข้าพักที่โรงแรมแห่งนี้ค่ะโรงแรมนี้มีลิฟต์แค่สองตัว
ดังนั้นเป็นไปได้สูงมากที่พนักงานเอกชนกลุ่มนี้อาจจะขึ้นลิฟต์ตัวเดียวกันกับทหารอียิปต์นะคะ
ดังนั้นเนี่ยค่ะต้องกักตัวอย่างน้อยสิบสี่วันนี่ไงคะมันกระทบแบบเนี้ย
ตรงข้ามห้างเซ็นทรัลแผนกแลกเปลี่ยนเงินสองคน
มาตรวจหาเชื้อโควิดสิบเก้าเร่งด่วนนะคะ
เพราะว่าทหารอียิปต์ไปแลกเงินที่ธนาคาร
มีการเรียกตัวนิติกรตำรวจตมระยอง
ที่ทำการตรวจพาสปอร์ตทหารที่สนามบินอุตภัวร์

ให้ไปตรวจคัดกรองเป็นกรณีพิเศษ
เพราะว่าสัมผัสใกล้ชิดและถือว่ามีความเสี่ยงสูงค่ะ

โอ้โห นี่ที่นนทบุรีก็ต้องกักตัวไปคนหนึ่งนะฮะ
ล่าสุดเนี่ยแต่ว่าเขาเป็นชายชาวอียิปต์
ไปเป็นล่ามให้กับคณะทหารชาวอียิปต์นี่แหละนะ
กลับไปบ้านพักที่นนท์ก็พอตรวจสอบรู้ข่าวกัน

ถูกต้องอันนี้โอ้โหเป็นล่ามยิ่งใกล้ชิดใหญ่นะครับ

พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาน้ำมนตรีเดินทางไปที่จังหวัดระยองนะครับ

ก็ไปตรวจเยี่ยมพื้นที่ต่างนะครับ
ที่ได้รับผลกระทบเกี่ยวกับเรื่องของทหารชาวอียิปต์นะฮะ
พลเอกประยุทธ์เนี่ยนะฮะก็ไปถึงเนี่ย
คือจะไปตามโรงแรมตามห้างใช่ไหม
แล้วก็ไปตลาดสดเพื่อจะไปเยี่ยมพ่อค้าแม่ค้า

แต่ไปถึงไปเจอชายสองคนก่อนนะ
ที่นายกจะมาถึงนะมีผู้ชายสองคนนี่ฮะ
เขามายืนชูป้ายรออยู่อะค่ะ
กาดอย่าตกหรืออะไรอย่างนี้ขอให้รับผิดชอบ
ออกไปอะไรก็เนี่ยก็แล้วแต่เขาเนี่ยแหละนะฮะ
ผู้ชายสองคนนี้บอกว่าเขาคือกลุ่มตัวแทนเยาวชนภาคตะวันออก
เพื่อประชาธิปไตย แต่ครั้งเนี้ย
ชูป้ายประท้วงนายกให้ลาออกเพื่อแสดงความรับผิดชอบ
เกี่ยวกับกรณีของโควิด สิบเก้า ที่เกิดขึ้นในจังหวัดระยอง
แต่ว่าตำรวจก็มาเชิญตัวไปก่อนนะฮะ
ก่อนที่คณะของนายกรัฐมนตรีจะมาถึง
อย่าทำร้ายคนบริสุทธิ์ ผมทำอะไรผิดครับผมไม่เข้าใจเลย กักขังหน่วงเหนี่ยวพวกผมนะครับเจ้าหน้าที่ดูนะกักขังหน่วงเหนี่ยวพวกผมนะ ผมไม่มีความผิดอะไม่มีสิทธิ์ไม่มีสิทธิ์ขอโทษ อย่า แล้วยังไงแล้วพี่เคยทำดีกับพวกผมไหมเนี่ยนี่คือสิทธิ์ของผมแล้วพี่มา
นี่จำกัดของผมได้ยังไง ไปน้องไปก่อนไป ไม่ น้องน้องครับ เข้าไปก่อนเข้าไปก่อน ไป มีตำรวจล็อกแล้ว ไปไป ไป

ใช่ค่ะคือจบเอาไว้ที่ภาพที่ตำรวจ
นำตัวคนที่ไปชูป้ายประท้วงขึ้นรถนะคะ

เพราะว่าชายหนุ่มเนี่ยที่เขาโดนนำตัวขึ้นรถไป
เขาเฟซบุ๊กไลฟ์นี่ค่ะเขาสดผ่านโลกโซเชียลตลอดเวลานี่ค่ะ
ไปดูภาพต่อเนื่องเลยนะคะว่าเขาอยู่ในรถแล้วเขาพูดยังไงบ้าง พี่ผิดไหมอะพี่ทำแบบนั้นพี่ผิดไหมอะ พี่ก็ไม่ตอบกันอะพี่ก็รู้ว่าตัวเองผิดอะ อย่าเพิ่งไลฟ์สดสิ ไม่ไม่รู้แหละ ในเมื่อพวกพี่ทำกับผมแบบนี้ผมก็ไม่จำเป็นต้องให้เกียรติพวกพี่เหมือนกันอะพี่ยังไม่ให้เกียรติพวกผมเลยพวกผมเป็นประชาชนนะ ดูนะ
ครับ นี่นะครับ ฉุดกระชากแล้วขึ้นรถนะครับ โดยที่เราไม่ได้ยินยอมนะครับ
จากเมื่อกี้ที่เราอยู่หน้าโรงแรมดีวารีนะครับ
เราแค่ต้องการที่จะเรียกร้องนะครับ
ให้นายกรับผิดชอบในเรื่องของการที่ทำให้โควิดมาติดในระยองอีกนะครับ
แต่เรากลับโดนลากตัวขึ้นมาบนรถนะครับ
เราก็ไม่เข้าใจว่า พวกท่านทนได้กับ ประเทศแบบนี้หรือเปล่า
นี่เปรียบเสมือนการลักพาตัวเลยนะครับ
เจ้าหนี้กักขังหน่วงเหนียวเรานะครับ
มีการฉุดกระชากพวกผมขึ้นมาบนรถนะครับ
แต่ใช้แต่ไปบอกคนอื่นว่าเชิญนะครับ

นี่นะคะก็คือจากเฟซบุ๊คของเจ้าตัวเลยนะคะ
นายพานุพงศ์จัดนอกนะคะเป็นนักเคลื่อนไหวทางสังคม

เขาก็เลยสดผ่านเฟซบุ๊กบอกเล่าบรรยากาศต่อเนื่องเลย
ตั้งแต่เขาไปยืนชูป้ายประท้วงเจ้าหน้าที่

เขามีร่องรอยการโดนจับโดนลากขึ้นรถ
เขาก็พยายามจะ อธิบายให้ฟังแบบนี้ค่ะอะไรนะ
คือตำรวจก็พาตัวนายพานุพงศ์คนนี้

ก็ถามชื่อเจ้าหน้าที่ทุกคน

เจ้าหน้าที่ก็พยายามที่จะบอกให้นายพานุพงศ์คนนี้ใจเย็น

เจ้าหน้าที่ก็เลยบอกว่ามาคุยกันก่อน
มาคุยกันก่อนแล้วใจเย็นๆก่อนค่อยๆคุยกัน พี่ชื่ออะไร พี่ชื่ออะไร พี่ชื่ออะไรพี่บอกชื่อผมถ้าพี่บอกชื่อผมผมจะอยู่ที่นี่ อ่าบอกชื่อผมสินะพี่บอกชื่อผมจบเลย ไม่ผมไม่คุยกับพี่แล้วพี่ยังไม่คุยกับผมเลย แล้วพี่จับผมมาแบบนี้ได้ยังไง
พี่พี่บอกมาไม่งั้นผมก็จะเดินกลับไป
ผมไม่ได้กลัวด้วยแค่นี้ผมเดินไปได้

แล้วพี่มาเอาผมขึ้นรถมา

มันคือภาษีที่ผมจ้างพวกเขามาแล้วพวกเขามาทำกับผมแบบนี้

นี่มันไม่ใช่หน้าที่ของตำรวจครับ

ก่อความวุ่นวายเหรอ ก่อความวุ่นวายอะไร
ก็พวกพี่นั่นแหละทำให้มันวุ่นวายอะ

แล้วก็ไปที่โรงพักสุดท้ายแล้วเนี่ยนะคะ
นายพานุพงศ์คนนี้ตำรวจก็ปล่อยตัวไป
แล้วก็ไม่ได้ตั้งข้อหาอะไร
สุดท้ายนายพานุพงศ์ก็ไม่ได้เจอกับ

เขามีร่องรอยของการถูกจับ แขน ดูนะครับ
ดึงขึ้นรถอะไรแบบเนี้ย อืมครับ
ก็ขณะที่นายมนตรีนะครับ

ก็ไปกับทางรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงสาธารณสุข
แล้วก็รัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขด้วยนะครับ

ทุกผู้ชมครับ มาด้วย

มนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขก็มาด้วยนะครับ

รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงสาธารณสุขสสระยอง

ก็มาที่โรงแรมดีวารีก่อนนะครับ
แล้วก็ไปตรวจพื้นที่ของห้างแหลมทองด้วยนะฮะ

ซึ่งตอนนี้ยังปิดให้บริการอยู่

หลังจากที่มีทหารชาวอียิปต์เขาก็มาเดินห้างที่นี่

คุยกับประชาชนที่มารออยู่ที่พื้นที่หน้าห้างด้วย

นี่ครับท่านผู้ชมครับพลเอกประยุทธ์
บอกกับชาวจังหวัดระยองว่าจะพยายามทำทุกอย่างให้ดีที่สุด

ในระบบการรักษาการดูแลเรื่องโควิด

แต่หากว่ามีใครที่ตรวจพบเชื้อโควิดสิบเก้า
ทางรัฐบาลก็จะรักษาให้นะครับ
แล้วก็เข้าไปตรวจดูความเรียบร้อยในอาคาร
นะฮะก็ใช้เวลาอยู่สัก สี่สิบนาทีได้
นะครับอ่านี่ฮะ
คือก็มีคนมาคอยสอบถามข้อมูลต่างอยู่
ท่านนายกก็ถามเหมือนกันว่าเออมีการป้องกันแบบไหน
แก้ปัญหาอะไรยังไงนะครับ
คือพลเอกประยุทธ์เนี่ยบอกว่า ทุกวันนี้ก็ยังกำลัง
ก็อย่าให้มีการทำลายกำลังใจกันมากไปกว่านี้
แล้วกันอะไรอย่างเนี้ยนะครับนี่ฮะระหว่าง
โทษนายกไหมล่ะ ไม่โทษค่ะ ตัวหนูไม่โทษ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ กับวันนี้จะช่วยจังหวัดระยองยังไงคะท่าน ตรวจสอบมาแล้วนะ ตอนตรงไหนที่มันยัง
นะคะว่าเนี่ยทุกคนโดนเอฟเฟกต์อย่างรุนแรงมาก คนระยองกลายเป็นคนที่น่ารังเกียจสังคมรังเกียจพวกเรากันมาก ค่ะ อยากให้ช่วยตรงนี้ค่ะในช่วงแบบ สิบสี่ วันใช่ค่ะรังเกียจมากเลยค่ะแอนยังไม่กล้าไปไหนเลยค่ะ แล้วกำลังใจเป็นยังไงบ้างคะท่านนายกตอนนี้ ท่านผู้ว่าไปที่เท่าไหร่ เอาใจผมเต็มเปี่ยม ค่ะ

นายกสู้ นายกสู้สู้นายกสู้สู้นายกเก่ง
ผมจะขึ้นรถ นายกสู้ๆนะคะ ให้กำลังใจนะคะ รักรักรักเราก็

มุมหนึ่งคนก็อาจจะถามหาความรับผิดชอบ
อีกมุมหนึ่งก็มีคนที่ให้กำลังใจแล้วก็เข้าใจก็มี

นะครับทุกผู้ชมครับพลเอกประยุทธ์ก็เดินทางไปที่ตลาดสดสตาร์นะฮะ
อยู่ในตัวเมืองฮะตลาดสดสตาร์เนี่ยนะครับ

ชาวบ้านชาวระยองที่มาจับจ่ายซื้อของ
ก็ย้ำว่าจะเรียกความเชื่อมั่นกลับคืนมาให้ได้

ไปเจอร้านข้าวแกงอยู่ร้านหนึ่งบิ๊กตู่ก็เลยเหมาเลย
เหมาข้าวแกงจากแม่ค้าเลยเหมาไปหนึ่งพันบาทนะฮะ

ถ้ามันเหลือจากค่าข้าวแกง
ก็ไปแจกจ่ายเผื่อคนอื่นด้วยแล้วกัน

โอกาส มันเป็นเรื่องเรื่องที่

ให้น้อยที่สุดอะเนาะ